หนุ่มโรงงานที่ชนบุรีบอกว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนะคะ
เพราะขโมยเข้ามาขโมยของในห้องเช่าของเขาถึงสามครั้ง
และครั้งล่าสุดเขาบอกว่าเงินทองเอาไป
รถจักรยานยนต์เอาไป และเอาไปยันแปรงสีฟัน
แปลงสีฟันเอาไปค่ะ โอ้โหโจรรายนี้ภาพกล้องวงจรปิดจับไว้ได้นะคะ
แต่ว่าจับได้บางช่วงบางตอนโดยเฉพาะช่วงที่เขาเขียว
รถจักรยานยนต์ออกไปแต่ช่วงอื่นอื่นไม่เห็น
เพราะว่าคนร้ายไปดันกล้องวงจรปิดให้มันขึ้นไป
นี่เป็นช่วงที่คนร้ายมาขโมยรถจักรยานยนต์
ของในการแก้วทุ่งอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นพนักงานโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมแหลมชะบังจังหวัดชนบุรีนะคะ
คนร้ายเข้ามากันสองคนค่ะแต่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ไม่ทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าคนร้ายดันกล้องขึ้น หลังเกิดเหตุการณ์ผู้เสียหายที่ชื่อในการไปร้องเรียน
กับสื่อมวลชนของไทยรัฐนี่แหละ พอลงพื้นที่ไปค่ะ
ในการอยู่ระหว่างขนย้ายเข้าของเครื่องใช้ขึ้นท้ายรถกระบะ
นักข่าวก็ถามไปไหนล่ะครับ ย้ายหนีคนร้าย จะไปพักที่อื่นแล้ว ค่ะ
ทนอยู่ไม่ไหวแล้วถูกงัดห้องสามครั้ง
โดยเฉพาะครั้งล่าสุดเป็นช่วงเวลาที่เขาไปทำงานเข้ากะอยู่ที่โรงงาน
จนกระทั่งตีห้าค่ะ มีเพื่อนข้างห้องโทรมาบอกว่า
ห้องถูกงัดอีกแล้วนะ รีบกลับบ้านมาดูค่ะ อืม
ทรัพย์สินภายในห้องแผงพระเครื่องสว่านแม้กระทั่งผงซักฟอกยาสีฟันแปรงสีฟัน
แล้วทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดก็คือรถจักรยานยนต์ค่ะ
ครั้งที่สองถูกขโมยเงินเก็บประมาณหนึ่งหมื่นบาท

แต่ละครั้งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดไม่ใช่คนเดิม

ในการฝากถึงคนร้ายถ้าดูข่าวอยู่นะฝากเลยอย่าไปขโมยของใครอีก
คนทำมาหากินทั้งนั้นแล้วเขาเดือดร้อน
หลังเกิดเหตุเอาหลักฐานเป็นภาพกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สพแหลมชะบังค่ะ
ให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายทั้งสองคนมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
นอกจากนี้มีกล้องวงจรปิดของอีกสองเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับเขาด้วยนะคะ

คือนึกว่าสามครั้งเนี่ยโจรคนเดียวกันไม่ใช่ แล้วกระจายหลายห้องด้วย ไม่ใช่
แสดงว่าจุดที่ตั้งตรงนั้นมันต้องมีอะไรไม่ค่อยปลอดภัยอยู่